จะอภิปรายนะครับมาตราเจ็ด งบประมาณสำนักนายกนะ
โดยเป็นการตัดลดนะครับงบประมาณในส่วนของเงินราชการลับ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็อยู่ในหน่วยงานของสำนักนายกเนี่ย

ที่จะอภิปรายข้ามไปถึงงบลับนะครับ
เงินราชการรับในส่วนของมาตราแปดกระทรวงกลาโหม
แล้วก็มาตรายี่สิบเจ็ดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไปเลยในคราวเดียวกันในการอภิปรายครั้งนี้ครับ

ห้าร้อยหกสิบห้า เดี๋ยวท่านท่านต้องอภิปรายอยู่ในเวลาที่กำหนดนะครับ

สำหรับปีสำหรับปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ

หรือเรียกสั้นว่างับลับนะครับ
งบลับนะครับไม่ใช่งับลับนะครับ
มีอยู่ด้วยกันครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท

งบลับแบบนี้นะครับไม่ได้เพิ่งมี
เรามีระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีที่ว่าด้วยการ
บริหารเงินราชการลับเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ
โดยในระเบียบเนี่ยนะครับก็ให้ความหมายครับว่างบลับคืออะไร

เขาก็บอกว่าเป็นภารกิจนะครับ
ที่จะต้องดำเนินการในลักษณะที่ปกปิด
แล้วก็เป็นอำนาจของคณะมนตรีนะครับที่จะอนุมัติให้เพิ่มเติมได้
ซึ่งก็ต้องเรียนครับว่าในเอกสารข่าวคาดแดงนะครับ

กรรมธิการก็ดีเนี่ยก็จะไม่ได้มีรายละเอียดนะครับ
ไม่เปิดเผยข้อมูลใดว่าเป็นการใช้จ่ายประเภทใด
ซึ่งก็ ทำให้เกิดข้อสงสัยนะครับ
ต่อพี่น้องประชาชนที่ตั้งคำถามงบประมาณในส่วนนี้นะครับ
ทีนี้ แม้ว่าจะมีการตรวจสอบครับท่านประธาน
แต่ว่าการตรวจสอบเนี่ยก็เป็นการตรวจสอบแบบ ลับๆครับ
เป็นการตรวจสอบโดยสตงนะครับแต่ว่า
ตามระเบียบนะครับที่ออกโดยคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน
ที่ว่าด้วยหลักเกณฑ์การตรวจสอบเนี่ย ที่มีขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับ
ก็ระบุเอาไว้ชัดเจนครับว่าการตรวจสอบก็ต้องเป็นแบบลับๆ
รายงานนะครับผลการใช้จ่ายที่ออกมาเนี่ย
ก็จะเสนอต่อแค่คณะกรรมการของสตงเท่านั้น
ที่ผมเป็นห่วงครับคือในระเบียบตัวนี้นะครับในข้อที่สิบสองเนี่ย
เขาเขียนเอาไว้ครับท่านประธานสรุปใจความง่ายนะครับ
คือว่าหลังจากที่ตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก่อนที่จะเรียกว่าปิด ผลการตรวจสอบเนี่ย
ก็จะต้องให้มีการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่ได้รับการตรวจสอบ
ให้หน่วยงานที่ได้รับการตรวจสอบเนี่ยได้ชี้แจงเหตุผลเสียก่อน
คือฟังดูแล้วนะครับเหมือน ระเบียบข้อนี้เนี่ย
มันจะเปิดทางเอาไว้ทำนองว่าผู้ตรวจการสตงตรวจไปแล้วผลออกมาเป็นยังไง
ไปเรียกหน่วยงานที่รับผิดชอบ มาเจรจามาพูดคุยกันก่อนครับ
มาให้เหตุให้ผลกันก่อนซึ่งก็ยิ่งทำให้เคลือบแคลงสงสัยครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ผลการตรวจสอบที่แม้แต่สภาเนี่ย
จะไปเรียกดูก็ไม่ได้เนี่ยมันจะตรงไปตรงมาหรือไม่

หน่วยงาน สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท
ในส่วนที่อยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับสองร้อยสิบล้านบาท

สำหรับนะครับสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
มีการใช้ทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท

คร่าวๆนะครับก็แน่นอนครับมีสำนักเลขาธิการนายกสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ปลัดกระทรวงกลาโหมกรมราชทัณฑ์
แล้วก็มีบางหน่วยงานที่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเหตุใดต้องมี
อย่างเช่นสำนักปลัดกระทรวงแรงงาน
แล้วก็กรมจัดหางาน

เบิกจ่ายครบถ้วนใช้หมดทุกปี
ประสิทธิภาพเรียกว่าสูงสุดครับ
เมื่อเทียบกับหน่วยงานทั้งหมด
โครงการทั้งหมดที่เรามีอยู่
ในรัฐบาลหรือระบบราชการ
ผมเคยถามครับในชั้นกรรมาธิการว่า
บลับเหล่านี้เอาไปทำอะไรก็ตอนนั้นถามกระทรวงกลาโหมนะครับ
ก็ได้คำชี้แจงมาครับว่าก็จะเป็นงานด้านการข่าว
ด้านยาเสพติด ด้านการดูแลชายแดน
ก็ยิ่งสงสัยครับเพราะว่าภารกิจเหล่านี้
กระทรวงกลาโหมเองนะครับก็มีการตั้งงบประมาณมา

ก็มีความสงสัยว่ามันจะเกิดความซ้ำซ้อนหรือไม่
เพราะคำชี้แจงก็มีแค่เท่านี้จริงครับท่านประธาน

ปีที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหน
เป็นยุคไหน งบประมาณในส่วนของงบลับนั้น
ไม่เคยปรับลดลงครับ มีแต่จะปรับเพิ่มขึ้น
เพิ่มให้กับหน่วยงาน แต่ละหน่วยงานนะครับ
ล่าสุดแม้ว่าเราจะมีวิกฤตโควิด
วิกฤตด้านงบประมาณที่ภาพรวมจะลดลงนะครับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าเงินราชการรับทั้งหมดนะครับก็ไม่มี
การปรับลดลงครับก็ยังคงเท่าเดิมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึง สองพันห้าร้อย

งบลับนะครับของสำนักข่าวกรองก็มีการปรับเพิ่มขึ้นครับ
จาก เจ็ดสิบห้า ล้านบาทเป็น สองร้อยสามสิบสอง ล้านบาท
ปีงบประมาณ ห้าห้า เช่นกันครับ
งบรับของกองทัพบกครับเพิ่มขึ้นสองร้อยเก้าสิบล้านบาท
ปีงบประมาณห้าเจ็ดสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
งบรับเพิ่มจาก ยี่สิบ ล้านเป็น หกสิบ ล้าน
ปีงบประมาณห้าสิบแปดครับหลังการรัฐประหารนะครับ
หรือกรมสอบสวนคดีพิเศษ สามสิบห้า ล้านบาท
ปีงบประมาณหกสิบนะครับ
งบรับในส่วนของสตชหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพิ่มขึ้นครับจากหนึ่งร้อยสามสิบล้านเป็นสองร้อยสิบล้านบาท

ว่าเหตุใดนะครับงบราชการลับเหล่านี้ถึงปรับตัวสูงขึ้น
งบบางส่วนนี้ ถูกใช้ไปในภารกิจ
ที่มันคุกคามพี่น้องประชาชนที่เห็นต่างหรือไม่
งบประมาณเหล่านี้ ถูกใช้ไป ในภารกิจ
ที่เมื่อสักครู่เพื่อนสมาชิกของผมนะครับคุณสิริกัญญาได้พูดถึง
ที่จะไปตรวจสอบติดตาม นักการเมืองที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับรัฐบาล

ถ้างบลับถูกใช้ในภารกิจที่ผมพูดไป

ก็ท่านเป็นรัฐบาลก็คงจะใช้ไป
เพื่อที่จะตรวจสอบหรือ ติดตามหรือจำกัด คู่ขัดแย้ง
หรือฝั่งตรงข้ามทางแนวการเมืองของท่าน

คือหากมันถูกใช้ไปอย่างทุจริต

แล้วก็มีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยแบบนี้
มันเป็นการที่จะไปเบียดเบียนเงินภาษีที่มาจาก
น้ำพักน้ำแรงของพี่น้องประชาชน

หากว่าทางกรรมาธิการนะครับไม่สามารถที่จะชี้แจง
เหตุผลความจำเป็น ที่จะต้องปกปิดแล้วก็ตรวจสอบลับๆแบบนี้
เหตุผลความจำเป็นที่งบประมาณในส่วนนี้
ไม่สามารถปรับลงลดได้เลย

ผมก็ยืนยันครับที่จะขอปรับลดเงินราชการลับ
ที่อยู่ในมาตราเจ็ดก็ดี

มาตรา ยี่สิบเจ็ด ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดี
ลดลงทั้งหมดครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทครับ